ในฐานะที่ดูแลงานเรื่องนี้มายาวนาน

แล้วก็มีคนพูดเสมอว่าถ้าคดีแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
ผมก็เลยคิดต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย

นะครับเราคงจะต้องทำการทบทวน
เพราะว่าเป้าหมายของต่างประเทศเนี่ย
กฎหมายเกี่ยวด้านไซเบอร์ที่กำลังจะออกที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับกำลังจะมี

การ ถูกอาชญากรรมข้ามชาติอย่างนี้นะครับก็ใช้เวลาไม่เกินสองวันเข้าไป
นะครับถ้าท่านท่านยังใช้เวลาขนาดนี้มีปัญหา นะครับ
ดังนั้นเนี่ยพรรคอนาคตใหม่ก็ขออนุญาตบอกว่าเรามีนโยบายที่จะปฏิรูปตำรวจนะครับ
ที่จะให้ตำรวจเนี่ยกลับกลับบ้านนะครับไปที่โรงพักไปบริการประชาชนนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับ
ผมมีสถานะทางสังคมพอสมควร ยังโดนข่าวอะไรต่างๆขนาดนี้ แล้วประชาชนธรรมดาเขาจะเดือดร้อนขนาดไหน นะครับ ดังนั้นเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ขอเรียนว่าตำรวจทั้งหลายกรุณาถอยออกจากร่มเงา ของท็อปบูธทหารการเมืองได้แล้วครับ